แต่ว่าตอนนี้ในเรื่องของการปราบปราม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดตำรวจก็สามารถปรับปรามยาเสพติด
สามารถที่จะจับกลุ่มผู้ต้องหาใน สาม คดี

รวมมูลค่ากว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท

ยาบ้าเกือบสามล้านเมตรไอห้าสิบสองกิโลกรัม
และเคตามีน ห้าสิบ กิโลกรัม มูลค่ากว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
เป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ยึดได้จากนักค้ายาเสพติดเครือข่ายว้าใต้

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

เป็นการยึดของกลางที่ใหญ่ที่สุด
คดีแรกตำรวจปราบปรามยาเสพติด
จับตัวนายสารวุฒิเกษรบัวกับพวกรวมสามคน
ขณะลำเลียงยาบ้ากว่าสองล้านเมตร
ไอซ์ ห้าสิบสอง กิโลกรัมและเคตามีน ห้าสิบ กิโลกรัม

ในตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมด
ให้การรับสารภาพว่ารับยา
มาจากนักค้ายาเสพติดกลุ่มวาใต้
ลำเลียงยาเสพติดมาส่งให้กับลูกค้า
โดยจะได้ค่าจ้างครั้งละ สี่แสนบาท
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยขนยาเสพติดมาแล้วสองครั้ง
นอกจากนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสาม
ยังสามารถจับกลุ่มตัวนายพแดดูศรีใบหนา
กับนายเฉลิมเม็ดโทพร้อมยึดยาบ้าหนึ่งแสนเมตร
รถยนต์สองคันและโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง

ขณะเดียวกันตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามอีกหนึ่งชุด
ยังสกัดจับยาบ้าแปดแสนเมตร
ขณะที่กลุ่มผู้ต้องหากำลังลำเลียง
จากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
และนัดส่งมอบให้กับกลุ่มผู้ค้า

อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี

ใช้ปืนยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่

ส่งผลให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย
ซึ่งคดีนี้ตำรวจใช้เวลาในการสืบสวน

ทราบว่าจะมีการส่งยาเสพติดล็อตใหญ่

เพื่อออกไหมจับผู้ต้องหารวมสามคน
ผลการจับกลุ่มที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย
เป็นของกลางที่จำนวนมากพอสมควร

ผมสูญเสียชีวิตลูกน้องไปหนึ่งนาย

อีกหนึ่งนายถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส

จะเห็นว่าสถานการณ์การต่อสู้ของคนร้าย

ยาบ้าทั้งสามคดีมีความเชื่อมโยงกัน
เพราะสังเกตจากหีบห่อที่มีการอำพราง

เป็นยาเสพติดที่ลำเลียงมาจากประเทศเพื่อนบ้าน

คาดว่าจะมาจากโรงงานเดียวกัน

จะบูรณาการร่วมกับทุกหน่วยงาน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน